เมื่อคืนนี้นะคะที่ธัญบุรีค่ะรังสิต
มีเด็กอายุสิบสี่ถูกรถพ่วงยี่สิบสองล้อทับเสียชีวิต
ขี่หนีคู่อริที่ขับรถเก่งไล่ยิง

รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อมาเลนกลางอะค่ะ เบรกไม่ทันอยู่แล้ว ล้อหน้าทับรถ แต่ล้อหลังทับร่างนะคะ น้องเสียชีวิตเลยค่ะ
แม่ของน้องนิกวัยสิบสี่ปีอะค่ะแม่ก็คือร้องไห้ทำได้แค่ร้องไห้อย่างเดียวค่ะเพราะว่า
ทำอะไรไม่ได้แล้วลูกแม่ตายแล้วอะค่ะ รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อนะคะ ทับร่างของน้องนิกวัย สิบสี่ ปีเนี่ย
หลังจากที่น้องเนี่ยหนี คู่อริ ที่ขับรถเก่งไล่ยิงมา
ปฐุมธานีนะคะตรงนี้ ตำรวจสภธัญบุรีได้รับแจ้งเหตุ
ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดมานี่นะคะ
นั่นค่ะเห็นไหมจะมีรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก่งที่ขนับข้างกันมาอย่างเงี้ย
แล้วรถเก่งก็พยายามเหมือนจะขนาดแล้วปาด
จังหวะที่มอเตอร์ไซค์ก็เลยพยายามที่จะหักหลบอะค่ะคือมอไซค์ก็พยายามเบรก
พยายามจะหาทางหนีแล้วนะคะเบื้องต้นก็บอกว่าน่าจะไล่ยิงกันมา
ตรงนี้เนี่ยสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ และกล้องอีกมุมนึงค่ะ
ก็จะเห็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของ น้องนี้เนี่ยหักเลี้ยวเนี่ยหักเลี้ยวแล้ว
แล้วเสียหลักเห็นไหมคะเห็นประกายไฟใช่ไหม คือหักเลี้ยวแล้วล้ม
รถครูดถลายไปกับพื้นแล้วรถยี่สิบสองล้อรถพ่วงอะ
เขามาทางตรงพอดีอะค่ะพี่อุ๋ย เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนึงนะคะ
เลี้ยวปุ๊บล้มปั๊บ ยี่สิบสองล้อมาพอดี
ก็เลยทับร่างไปเต็มเต็มเลยนะคะ มีกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นอีกมุมนึงใช่ไหมคะ
ก็มีมุมนี้ก็จะเห็นว่าเป็นนาทีที่รถพ่วงอะพยายามที่จะเบรกแล้วล่ะ
แต่ว่าด้วยความที่รถมันมาเร็วแล้วก็หนักนี่เห็นเพื่อนสองคนพยายามวิ่งตามเห็นไหม
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมลองดูนะจะเห็นขา
เด็กสองคนพยายามวิ่งตามรถพ่วงที่มีประกายไฟถลายไปนั่นนะคะ
เนี่ยประกายไฟอยู่หน้ารถรถพ่วงก็พยายามเบรกแต่มันเบรกไม่อยู่แล้วเด็กสองคนเห็นไหม
นั่นวิ่งตามไปเพราะอะไร เพราะว่ามอเตอร์ไซค์กับร่างเพื่อนอยู่ใต้ล้อรถพ่วงนะคะ
น้องวินคนขี่เล่าบอกว่าเขาขี่รถกลับจากงานประจำปีศาลเจ้าพ่อย่านคลองเก้ากำลังจะไปส่งนิกคนตายนี่แหละ
ที่เคหะคลองหกก็วิ่งอยู่เลนซ้ายสุดตามปกติของมอเตอร์ไซค์อะเนาะ
อยู่มีกลุ่มเด็กในซอยข้างปั๊มพีทีคลองเก้าชื่อต๋องกับเพื่อนที่เคยมีเรื่องกันกับเพื่อนของนิกอีกทีนึงด้วยนะ
ขับรถเก๋งสีบรอนเงินไม่ทราบป้ายทะเบียนมาเลนกลางแล้วก็โชว์ปืนออกมานอกรถ
ประมาณสี่ถึงห้ากระบอกเลยพี่อุ๋ยโอ้โหทำไมปืนมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
โชว์ปืนเสร็จบอกจอดจอดจอดแล้วก็ไล่ยิงเขาเขาบอกเขาได้ยินเสียงดังปั้ง
เขาก็เลยพยายามขี่หนีจะหักหลบไปเลนกลางแล้วก็หักกลับไปซ้ายสุดอีกครั้ง
ด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วซ้อนกันมาสามคนอะพี่อุ๋ยมากันเร็ว
เขากับนอทลุกแล้วก็รีบวิ่งไปหลบที่ป้ายรถโดยสาร
แต่ว่านิกลุกไม่ทันค่ะ
เด็กน่าจะลุกไม่ทันหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ
คนขับรถพ่วงนายสมภพอะค่ะ
ช็อกไปเลยเหมือนกันนะคะเขาบอกผมก็วิ่งมาตามปกติอะครับ
จะนำข้าวสารไปส่งที่โกดังย่านวังน้อย
จังหวะรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักมา
ผมเหยียบเบรกแล้วนะ

เราส่งคุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่วันนี้นะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุนี่ยังเห็นร่องรอยคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
เป็นรอยคราบเลือดเป็นทางยาวประมาณสักห้าเมตรได้ค่ะ

ในแดงนะคะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์
เรือนสุขสองเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เขาได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่นเลย
ก็เลยข้ามคลองมาดูก็เห็นแล้วล่ะว่ามีร่างของเด็กผู้ชาย

ซึ่งพอพ่อแม่เด็กมาถึงเนี่ย
คนเป็นพ่อเปิดผ้าคลุมปุ๊บ
หงายท้องเป็นลมไปเลยค่ะ
กู้ภัยชาวบ้านต้องช่วยกันอุ้มไปนั่งริมถนนอะ
ส่วนเด็กวัยรุ่นสองคนก็ยืนร้องไห้นะ
แล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนผมโดนรถทับตาย แต่ว่ามันร้องแบบเหมือนแบบว่า เฮ้ยเพื่อนกูเฮ้ยเพื่อนกูตายแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็มาเขาก็ร้องไห้กัน
คุมผ้าแล้วพ่อเขามาแล้วเขาก็เปิดผ้าดูแล้วเขาก็ช็อกหงายท้อง
เป็นลมเป็นแรงแล้วก็หามกันมาไว้ตรงนู้น

เต็มไปด้วยความเศร้านะคะเพื่อนนักเรียนก็มาร่วมงานกัน
ได้คุยกับย่าหลินค่ะย่าหลินเป็นย่าของนิกเนี่ยแหละค่ะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุอะหลานก็มาขอย่าบอกขอไปงานวันเกิดเพื่อนที่คลองเก้าได้ไหม
ยาก็เออก็ให้ไป จนสักสามทุ่ม รู้ค่ะว่าหลานถูกรถทับ
ย่าไปดูเห็นสภาพหลานย่านี่ล้มทั้งยืนเลยเหมือนกันนะคะ
ถามว่าหลานย่ามีอริไหมย่าไม่รู้เพราะว่าหลานไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟัง
เอาเท่าที่ย่าเห็นเขาอยู่กับย่าในฐานะหลานของย่าแล้วกันนะ
ข้างนอกเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่านิกในบ้านที่อยู่กับย่าเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อยพูดเพราะแล้วก็ไม่เกเรไม่เคยสร้างความเดือดร้อนเลย
มีแต่เพื่อนรักเพราะย่านี่แหละเป็นคนไปรับไปส่งที่โรงเรียนทุกวัน
นานทีนิกถึงจะออกจากบ้านไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน
ย่าตั้งความหวังกับหลานคนนี้มากนะ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ความหวังทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้วอะ
ภูมิใจในตัวนิกนะเพราะนิกไม่เคยทำให้ย่าผิดหวังเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าหลานย่าเนี่ยถูกไล่ยิงจนต้องมาตายแบบนี้
ย่าก็อยากให้คนใต้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด

มีนะ ตามที่ย่าอยู่กับน้องเพราะน้องเขาอยู่กับย่าทุกวัน
เขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังเราถามก็ไม่มีหรอกย่าเขาพูดอย่างนี้
ไปเรียนย่าก็ไปส่งไปรับไม่อยากเชื่อแบบนี้ค่ะ
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่า
ตั้งสูงมาก เพราะว่าเขา เขาก็เขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วอะ
ภูมิใจค่ะ เขาเขาเป็นเด็กเด็กเรียบร้อยอะ
ก็ภูมิใจเขาอยู่ เขาก็พูดเขาก็พูดดีเขาก็พูดง่ายอะ
ทางคดีความนะคะพันตำรวจโทนำโชคคุณาวิชา
บอกว่าคู่กรณียิงใส่หนึ่งครั้งแต่ว่ากระสุนด้าน
คิดว่าน่าจะเป็นคู่อริของในนิกนั่นแหละ
เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเป็นคู่กรณีที่เคยมีเรื่องกับเพื่อนของนิกอีกทีนึง

ตรวจสอบประวัติดูเนี่ย นิก เคยมีคดีนะพี่อุ๋ย
นิกเคยก่อคดียิงผู้อื่นค่ะ

ก่อคดียิงคนอื่นเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอันนี้ย่าคงไม่รู้

นิกเคยมีคดีก่อเหตุยิงผู้อื่นเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
และเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยนิกเพิ่งไปรายงานตัวที่ศาลเยาวชนจังหวัดปทุมธานีมาเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องมีการนัดครอบครัวเพื่อนทั้งสองคนมาสอบปากคำ
ร่วมกับพนักงานอายการแล้วก็สหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ